มาดูอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่อายุทยากันก่อน

ถนนตรงนี้เป็นถนนริมคลองแล้วเป็นเลนสวนกัน
รถกระบะมาฝั่งนี้รถมอเตอร์ไซค์มาฝั่งนี้
ปรากฏว่ารถกระบะเก็บทรงไม่อยู่เสียทรงค่ะคุณผู้ชม

แล้วพุ่งไปชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างทาง
กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้ตายหนึ่งเจ็บสองค่ะ
เห็นไหมคะชนแล้วคันแรกคันที่สองนี่

ใช่ค่ะ นะคนนี้ แต่มอเตอร์ไซคันนู้นน่ะสิ เนี่ยคนนี้คนที่มอเตอร์ไซคันนี้

ชนแล้วลากอะค่ะโอ้ยดูสิคะกระบะเกิดอะไรขึ้น

สันนิษฐานได้หลายอย่างหลับในเหรอเมาแล้วขับเหรอ
หรือเป็นที่รถสภาพรถหรือเปล่า
แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่นำมาเตือนกันเช้านี้นะคะ
เห็นไหมคะอุบัติเหตุแปลว่ามันเกิดได้ทุกที่ทุกเวลา
ยืนอยู่ข้างคลองปลาปลาก็มีสิทธิ์จะตายได้

นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเหตุการณ์เนี้ย
เพจสองเพจเป็นคนรายงานมา
หนึ่งรายงานคลิปเหตุการณ์
อีกเพจหนึ่งรายงานรายละเอียดต่างนะคะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดจุดไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ
คลิปเหตุการณ์ก่อนมาจากเพจควายเอ้ยนะคะ

ถนนริมคลองพระอินราชาที่อายุทยา
นี่ไปปักอยู่แบบนี้นะคะรถกระบะคันนี้ค่ะ
ส่วนเพจสมาคมคนนวรรณครนะคะ
เขามีการนำเสนอภาพข่าวคนเสียชีวิตและคนได้รับบาดเจ็บ
พร้อมบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยนี่รายงานละเอียดเลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดสักประมาณตีสี่ห้าสิบหกนาทีของวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมาริมคลองพระอินทร์ตำบลเชียงรากน้อย
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะไปชนรถจักรยานยนต์
ส่งผลให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกสองราย
ทั้งหมดเป็นผู้ชายล้วนเลยนะคะ
แน่นอนพอมันเกิดคลิปนี้มาโอเค
เรื่องของอุบัติเหตุเราได้เห็นแล้วว่าเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้
ถนนเส้นนี้แคบมากแปลว่าอะไร
แปลว่าเวลาคุณขับเลนสวนกันเนี่ยคุณต้องยิ่ง

แล้วคนที่ไปชอบนั่งดื่มกินริมถนนตรงนี้

เสียงดังรบกวนชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นแล้วฝากตำรวจท้องที่สพบางปะอินนะคะ
เจ้าของท้องที่ไปจัดการให้เรียบร้อยหน่อย
ทั้งเรื่องของคนที่ไปดื่มกินตรงนี้แล้วส่งเสียงดัง
ทั้งเรื่องของการขับรถที่อาจจะไม่ได้ระมัดระวังมากนัก
แล้วกลายเป็นอุบัติเหตุเพราะเอาจริงถนนแคบจริงนะคะ

นี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อายุทยานะคะ